คุณผู้ชมเคยได้ยินกับผลไม้ชนิดนี้บ้างไหม
ถ้าพูดชื่อออกไปถกเถียงกันทั้งวัน

อยากรู้แล้วหน้าตาของเจ้าลูกนี้

เพื่อนๆเคยเห็นผลไม้หน้าตาแบบนี้กันบ้างไหมคะ

เป็นผลไม้ที่หากินยากมากเลยนะ

แม่นอน พ่อไปทำงานแล้วลูกคุยกับใคร
ลูกคุยคนเดียว แต่ก็มีหลายลูกไง คุยได้เหรอ

แม่นอนพ่อทำงานเห็นไหมเถียงไม่จบ
อันนี้ลูกคุย ลูก คุยคือชื่อลูกลูกลูกผลไม้อย่างเงี้ยเหรอ?
ใช่เป็นผลไม้ป่าฮะแล้วมันมีหลายชื่อนะอยู่ที่จังหวัดตราดนั่นแหละอืม
บางพื้นที่เขาเรียกว่าต้นคุยบ้างเถาคุยเครือบักยางหรือหมากยาง

บักยางอีสานบ้านเฮา ถ้าอีสานจะเป็นหมากยางบักยาง
เออแต่ละพื้นที่เขาเรียกไม่เหมือนกัน
กันถ้าลูกที่มันสุกแล้วอะดูไปนะสีเหลืองอมส้ม
มันจะมีน้ำยางสีขาวปนริมเปลือกตรงนี้
เขาบอกว่ารสชาติมันจะหวานอมเปรี้ยวอย่างในคลิปคนที่ได้ทานไปเขาบอกว่าหวานนะ
แสดงว่าสุกมากแล้ว แต่ก็แล้วแต่เหมือนกันบางคนบอกขอแบบเปรี้ยวๆหน่อย นิดนึง ก็ว่าไป เอาไปวาง คู่กันตอนมันสุกแล้วบางทีนึกว่ามะยงชิด ถ้าเปรี้ยวมันก็จะเป็น เขียว เขียวเหลืองเหลืองเขียวเขียว อมเปรี้ยวหน่อย เขียวกว่า คือสีเหมือนมะยงชิดอะ ใช่ไหม เออตอนแรกๆอะถ้าไม่เห็นความยาวความรีอะคิดว่ามะยงชิดอยู่นะ ถามว่าหาได้แถวไหนเขาบอกว่าตามป่าเบญจพรรณป่าดิบตามป่าดิบตามเขาทั่วๆไปป่ารกร้างหรือในสวนยางพาราเขาว่าก็มีเหมือนกัน
วิธีการเขาบอกว่าลองไปทำกันดูนะก็คือหั่นแช่น้ำ
แล้วนำมาคลุกจิ้มกินกับพวกน้ำจงน้ำจิ้มพริกกึงพริกเกลือ

มันจะได้แบบรสชาติกลมกล่อมพอดีครบรส
ส่วนเนี่ยทานสดแบบนี้ก็ได้ถ้ามันสุกแล้ว
ถ้าคุณชอบเปรี้ยวก็เอาดิบหน่อยก็ดีเหมือนกัน
ต้องระวังยางสมชื่อมัน
ก็ต้องล้างออก หน่อย เออ มัน ลูกยางอะหมาก ยางอะ